เป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
ในขณะที่เจ้าหน้าที่จะต้องเร่งดับไฟ
ก็จะต้องเร่งช่วยคนที่ติดอยู่ภายในด้วยนะคะ
ซึ่งการช่วยที่ยากลำบากที่สุด
ก็คือการช่วยหญิงชราอายุแปดสิบสองปี
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วอยู่ในอาคาร

นี่เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยเหลือ
เห็นว่าที่ชั้นสองของอาคารแห่งนี้
มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะคะคือยืนรอให้การช่วยเหลือ
อกนั้นก็มีที่บอกไปค่ะ
หญิงชราอายุแปดสิบสองปีเนี่ยนะคะ
นี่ถือว่าเป็นนาทีชีวิตเลยนะคะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองชายภูมิ
คือช่วงแรกก็คือการฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้ที่ด้านล่างของอาคารสี่ชั้นนี้
โดยมีผู้ติดค้างอยู่ด้านบน
และหนึ่งในนั้นเป็นหญิงชาราอายุ แปดสิบสอง ปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
วิธีการช่วยของเจ้าหน้าที่ก็คือการใช้รถกระเช้า
แล้วก็ขึ้นไปช่วยเหลือหญิงคนนี้
ถือว่าเป็นข่าวดีด้วยนะคะสามารถนำตัวหญิงชาราคนนี้ออกมาจากตึกนี้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิได้รับแจ้งเหตุนะคะตั้งแต่เช้าเลยค่ะหกโมงสี่สิบห้านาที
จุดเกิดเหตุชื่อว่าร้านทองเจริญเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองชายภูมิ
ประสานไปยังเทศบาลเมืองชายภูมิเอารถดับเพลิงมาห้าคันพร้อมรถกระเช้ามาช่วยเหลือนะคะ
นายสุชินคุณรัตนสิริอายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของร้านเล่าว่า
มาตอนเช้าได้ยินเสียงตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้ออกมาดูพบว่าไฟลุกไหม้
ห้องเก็บของด้านหลังชั้นล่างติดกับครัวและบริเวณชั้นลอยมีแม่
ก็คือนางจันทราอายุแปดสิบสองปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงติดเตียงอาศัยอยู่
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปช่วยเหลือแต่ช่วงนั้นไฟโหมกระหน่ำ
และมีควันจำนวนมาก พยายามนำตัวแม่ขึ้นไปด้านบนของอาคาร
จากนั้นเจ้าหน้าที่นำรถกระเช้าขึ้นไปรับตัวแม่ออกมาได้อย่างปลอดภัย
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะฟังเสียงเจ้าของร้านค่ะ
เริ่มมาแต่ควันข้างบนเยอะมาก สำลักควันกันพอสมควรละ
เหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาในการดับเพลิงนานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ส่วนต้นเพลิงเป็นห้องเก็บของ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่อย่างไรก็ตามนะคะจะได้ให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ